มาดูนี่ดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหเห็นใจจริงแต่ว่าอาจจะต้องฟังให้จบว่ามันเป็นความผิดของใครกันแน่ ค่ะ
พบกันผ่านเฟซบุ๊คครับ คบ ค่ะ
กันมาได้สามเดือนก็คุยกันตลอดนะเจอหน้ากันสองครั้ง จัดแจงนัดแนะกันเดี๋ยวจะแต่งงานกันแต่งวันไหนรู้ไหมคุณน้ำแข็ง วันนี้ จะแต่งวันนี้ครับ นี่คุณเอฮะ จ้างเครื่องเสียงมาแล้ว ติดไฟมาแล้ว วันไหนคะ เฮ้ย อะแล้วมันยังไงต่อ ค่ะ
เตรียมอาหารมาแล้วรอรับแขกเรือแล้ว โดนเบี้ยว โดนเบี้ยวงานโดนเท ค่ะ เอา
บ้านเธออยู่ที่หมู่บ้านพลอยใหญ่ซอยห้าครับ

ดูสิคุณผู้ชมไฟสวยมาแบบนี้

แล้ววันนี้คือวันกำหนดงานแต่งครับ
มีนาคมฝ่ายชายเบี้ยวครับ
ฝ่ายหญิงให้คนงานทยอยเก็บเลยอะ
ของที่เตรียมไว้ต้องเก็บออกจากสถานที่ไปเลย
คุณเอนามสมมุติเล่าให้ฟังว่าแฟนนุ่มเธอชื่อแจ็ค

กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้ใหญ่จากฝั่งฝ่ายชายเนี่ยตกลงว่าจะพามาสู่ขอและจัดงานแต่งให้ถูกต้องตามประเพณี
มีการส่งรูปพานใส่เงินมาด้วยมีทองคำรูปพรรณและสินสอดส่งมาให้ฝั่งหญิงได้ดูกัน
ครอบครัวฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็เลยจัดเตรียมรอเลยเตรียมสถานที่อาหารไว้เรียบร้อย
แต่ฝ่ายชายอ้างว่าเออยังไม่พร้อมตัดชุดไม่เสร็จ
เลื่อนไปก่อนได้ไหมเธอขอเลื่อนวันแต่งงานออกไปก่อน
งานแต่งก็เลยล่มอะสิ ฝั่งหญิง ทั้งตัวผู้หญิงเองสาวเจ้าเอง ค่ะ
และครอบครัวฝ่ายหญิงเองผิดหวังครับ ผิดอายด้วยอะคุณ
หวังไม่พออายด้วย โอ้ ก็เชิญแขกมาหมดแล้วอะ
ไปฟังสาวผู้โชคร้ายคนนี้หน่อยฮะ ฝ่ายชายเป็นคนดูเลิกดูทุกอย่าง
แล้วจะจัดการทุกอย่างคือหนูก็ถามว่ามีอะไรมากไหม
ก็คือจะเอาเต็นต์ไหมก็คือเอาแล้วก็คือแบบเขาบอกตอนแรกเขาจะบอก
เขาจะเอาเครื่องเสียงมาหนูเลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ลองดูที่นี่
ก็เลยบอกเอาไหมเขาก็บอกว่าเอา หนูก็เลยเอาหนูก็เลยจัดการมา
เตรียมเอาให้ แล้วทีนี้โทรไปอีกรอบบอกชุดยังไม่เสร็จ
แล้วหนูก็บอกว่าแม่หนูไม่ต้องการงานใหญ่โต มาผูกข้อไม้ข้อมือเอาก็ได้
ไม่ต้องตัดชุดไม่ต้องอะไรเพราะว่าตอนแรกหนูก็นึกว่าจะทำ
บอกว่างานเล็กหนูก็คิดว่าแบบธรรมดาผูกข้อไม้ข้อมือ
ก็คือจบเหมือนแบบประเพณีบ้านเราเนอะก็คือไม่ไม่แล้วทีเนี้ย
จริงคุณดอมปกติแล้วเนี่ยคนที่แบบจะซีเรียสเรื่องชุด
ปกติจะเห็นเป็นฝ่ายผู้หญิงไง นึกออกไหมก็เลยก็เลยเอ๊ะฝ่ายผู้ชายโอ้ใช่
พอชุดไม่เสร็จมันเป็นเหตุผลใหญ่มากพอที่ทำให้เลื่อน
แต่งงานได้เลยไหมอันนี้ถามเฉยนะ แล้วการที่เราจะฟัง
แค่ฝ่ายหญิงอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่เป็นธรรมคุณผู้ชมฮะทีมข่าวเราโทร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

บาท สี่พัน บาทกับ
นี่คือการแสดงความรับผิดชอบของฝั่งคุณแจ๊คเขา

จะเก็บไว้หาหมอเพราะตนเองป่วยด้วยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม

แจ็คเนี่ยบอกว่าตนเองป่วยเป็นโรคปอดครับ
ส่วนที่ไม่ได้เดินทางไปบ้านฝ่ายหญิงเนี่ย

แจ็คบอกว่าที่ไม่ไปบ้านฝั่งหญิงเนี่ย
เพราะไม่รู้เส้นทางมาไม่ถูก จะติดต่อแม่เลี้ยงก็ติดต่อไม่ได้ด้วย อยากจะขอโทษครอบครัวฝ่ายหญิงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะฟังเหตุผลทั้งหมดที่พูดมาย้อนกลับไปประโยคแรกเลยว่า
ผมจริงจังกับนางเสาเอนะ
แต่ฟังเหตุผลแต่ละอย่าง
ไม่รู้เขาจะพูดไหมเรื่องชุดที่ตัดไม่เสร็จ

ให้ผมสาบานก็ได้ผมไม่รู้เขาคุยยัง
กันไม่รู้แต่ผมมาบอกไม่ต้องจัดงานใหญ่ ผมก็บอกแฟนผมผมไม่ได้อยากจัดงานใหญ่มันยุ่งยาก
เราไม่ได้หลอกเขาอะ ผมไม่ได้หลอกพี่แต่แม่ผมผมไม่เจอผมก็ว่าจะไปเองแต่ผมขอทำผมว่าจะไปเองนั่นแหละ

ถ้าเกิดฟังจากคุณเล่านะไอ้ประเด็นที่ตัดชุดมันหายไปเลยนะ

แต่มันมีประเด็นเรื่องของอะไรนะสินสอด

แล้วก็ ฝั่งที่ไป ตกลงอะคือฝั่ง แม่เลี้ยง ผมเองไม่รู้เรื่องเลยแ ล้วจะไปบ้านฝั่งผู้หญิงเอาก็ไปไม่ถูกอีกไปบ้านไม่ถูกเออ ค่ะ อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะแม่ไปถึงโรงพักแล้วสิ
ฝั่งหญิงเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.ห้วยใหญ่ครับให้ดำเนินคดีกับฝ่ายชายด้วย
เพราะเธอบอกเธอเสียหายไปกับการจัดงานแต่งกว่า สามหมื่น บาทนะครับ
หวังว่าจะไกลเกลี่ยกันได้นะฮะ ค่ะ